นี้กันหน่อยหนุ่มเพชรบูรณ์หายออกจากบ้านไป
สุดท้ายพบเป็นศพแล้วก็ตัวภรรยานะครับของผู้ชายคนนี้บอกว่า
สงสัยสามีน่าจะมาคิดสั้นมากระโดดสะพานตรงนี้
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าสามีไม่มีเรื่องอะไรเลย
ไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยกับภรรยานะครับ
เหตุใดถึงมาคิดสั้นตรงนี้นะครับ
นี่ครับเมื่อวานนี้ทางสพบ้านกลางที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าพบรถจักรยานยนต์สีดำ
มีกุญแจเสียบคารถอยู่
จอดอยู่ตรงจุดชมวิวสะพานห้วยตองหรือว่าสะพานพ่อขุนผาเมือง
ซึ่งสะพานตรงนี้ถือว่าเป็นสะพานที่สวยมากนะ
อกจากนี้ยังพบเสื้อคลุมสีฟ้ารองเท้าแตะวางอยู่กลางสะพาน
สะพานนี้อยู่ที่เส้นทางหลวงหมายเลขสิบสองถนนสายลมศักดิ์ชุมแพนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ประสานไปยังอาสาสมัครกู้ภัยร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ
พอมาตรวจสอบอยู่ใต้สะพานพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชาย
ทราบชื่อคือนายโอราบุญประเสริฐอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวตำบลลานป่าขออภัยตำบลลานบ่าอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกกไซต้องช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
แต่ว่าก็ทำงานค่อนข้างลำบากแล้วครับเพราะสะพานมีความสูงมากถึงห้าสิบเมตร
ประกอบกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะต้องหย่อนอุปกรณ์ลงไปนะครับ
แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญโรยตัวลงไปเพื่อนำร่างขึ้นมานะครับ
ส่วนเรื่องอาถรรพ์ของสะพานทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่เคยเจอกับตัวเอง
ได้ยินแค่ชาวบ้านเล่าอาถรรพ์ของสะพานนี้ให้ฟังเท่านั้นนะครับ
ซึ่งทำงานกู้ภัยมาตั้งแต่เด็กนะครับยังยังไม่เคยเจอนะครับผมยังไม่เคยเจอเรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับสะพานสะพานห้วยตองนี้นะครับ แต่ก็มีเรื่องเล่ามากมายนะครับ เกี่ยวกับอาถรรพ์สะพานนี้นะครับผมมีเรื่องเล่ามากมาย แต่ตัวของผมเองนะครับไม่ไม่เคยเจอด้วยตัวเอง ส่วนทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตนะฮะก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนก่อนเวลาประมาณตีหนึ่ง

ก็มารู้ข่าวว่าสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไป

ตัวเธอและญาติญาติจึงได้ช่วยกันออกตามหาจนมาทราบอีกที
ว่ามีคนมาพบทั้งรถทั้งเสื้อทั้งรองเท้าอยู่ที่หัวสะพานห้วยตอง

แล้วก็พบว่าเป็นรถจักรยานยนต์เสื้อผ้าอะไรต่างของสามีของเธอที่หายไป
แต่ก็ไม่คิดว่าสามีจะมาคิดสั้นแบบนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
แล้วก็สามีเคยพูดว่าให้ดูแลลูกดี
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้าย
ส่วนตัวเธอยังเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของสะพานแห่งนี้
เพราะว่าสามีจะขี่รถผ่านสะพานแห่งนี้ทุกวัน
เวลาไปหาของป่านะครับ
สะพานห้วยตองที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกัน

มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
โดยผู้ใช้รถใช้ถนนบางคนเล่าต่อกันปากต่อปากเลยนะคุณนะ
ว่าเวลาขับรถตอนกลางคืนผ่านเส้นทางแห่งนี้สะพานแห่งนี้
เห็นคล้ายกับมีคนมายืนโบกรถบนสะพาน
เชื่อว่าเป็นวิญญาณที่ต้องการที่จะให้มีคนมาเป็นตัวตายตัวแทน
เขาเลยบอกว่าก็เลยมีคนเหมือนมาตายบ่อยอะไรตรงนี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนต่อนะครับ
สาเหตุที่ผู้ชายคนนี้ตกลงไปข้างล่างเกิดจากอะไร